เรื่องนี้ไม่ค่อยได้ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่
เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงสิบเอ็ดปี
กับกลุ่มรุ่นพี่อายุประมาณสิบเก้า
แต่เรื่องนี้ฟังแล้วก็สลดหดหูใจเหมือนกันนะฮะ

รุ่นพี่เนี่ยก็เอาน้องออกมานอกบ้าน

แจรัสก้าวแจรัสก้าวอย่ามา

ค่ะก็เป็นเด็กอายุสิบเอ็ดปี

ถูกรุ่นพี่อายุสิบเก้าอายุยี่สิบรุมทำร้าย

ลงไปกองกับพื้นแบบที่เห็นแล้วนะคะ
แล้วก็มันมีเสียงบอกว่ามีคนมา

พากันหนีใหญ่เลยรถจักรยานยนต์กุญแจอยู่ไหน
แล้วก็จะหนีคนนะครับเพราะคนมาช่วยเหลือนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เราไปที่บ้านของน้องที่โดนทำร้าย
อยู่ที่บ้านหนองคล้าที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรีนะคะ
เจอแม่แล้วก็เจอน้องวัยสิบเอ็ดปีที่โดนทำร้าย
สภาพน้องตอนนักข่าวไปเจอเนี่ยนะ
คือที่หน้าที่ต้นคอแขนขาเนี่ย
น้องได้รับบาดเจ็บแล้วน้องก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากการที่น้องอะ
โพสต์รูปคู่กับแฟนนุ่ม
เสร็จแล้วรุ่นพี่นั้นมาคอมเมนต์
ประมาณว่าแฟนหล่อขอได้ไหม
แล้วทีนี้น้องก็เลยตอบกลับไป
แค่คำว่าอย่ายุ่ง
อืมแต่มันมีอีกนะมีอีกลึกเนี่ย
น้องเขาเปิดดูแชทให้ดูนะคุณนะ

เด็กเนี่ยเรียกผู้ชายว่าเหมือนเป็นผัว คุณ ใช่

ก็พอรุ่นพี่มาทักเขาเรื่อย

บอกโอ๊ยขอได้ไหมขอได้ไหมจะแย่งอย่างนี้

บอกว่าเนี่ยฉันก็อยู่กับผู้ชายแล้วนะ
ตัวน้องคนนี้ก็เลยโมโห

นี่แหละฮะคำนี้กลายเป็นประเด็น
ที่ทำให้รุ่นพี่ก็คือโกรธแค้น
ใช่แล้วก็มันมีการคอมเมนต์ก็คือเหมือนกับด่าน้องนั่นแหละค่ะ
จนมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาเนี่ยนะคะตอนสักห้าโมงเย็น
ซึ่งผู้หญิงที่รู้จักกับน้องเขาเข้ามารับน้อง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาน้องไปที่แปลงเกรดที่พนัทเนี่ยนะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องวัยสิบเอ็ดก็คิดว่าเออพี่เขาควรจะพาไปเล่นน้ำ

คนนี้แล้วก็ท้ายที่สุดกลายเป็นคนที่รุมตบน้องด้วยนะ
ใช่คือมารับน้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะสุดท้ายไม่ได้พาน้องไปแปลงเกรดไม่ได้พาไปเล่นน้ำหรอก
แต่พามาตรงจุดนี้ค่ะที่ซอยสิบห้าแล้วพอน้องรู้ตัวปั๊บเนี่ยก็พยายามที่จะโทรศัพท์บอกให้คนอื่นมาช่วย
ปรากฏว่าน้องโดนยึดโทรศัพท์ทีนี้ติดต่อใครไม่ได้จนมาถึงจุดตรงนี้ที่เหลือรุมเลยค่ะ
พอทำร้ายน้องเสร็จแล้วเนี่ยนะก็เอาน้องเนี่ยมาส่งที่ร้านค้าปากทางน้องเองอะบอกว่ากลัวนะ
แต่น้องไม่กล้าบอกแม่เพราะว่ากลัวแม่ตีแต่ที่แม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมแม่รู้ข่าวแล้วแม่เห็นคลิปนี้แล้วแม่บอกโอ้โหรับไม่ได้เลย
เสร็จแล้วแม่ก็เลยรีบพาลูกเนี่ยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแม่บอกว่าคนที่มาทำร้ายลูกเนี่ยนะอยากให้สังคมเนี่ยลงโทษ ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยนะเมื่อเช้าเลยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปเจอกับผู้หญิงที่เป็นมือตบที่ใส่เสื้อสีเทากางเกงขายาอืม วในคลิปเนี่ยนะคะเนี่ยพอไปเจอเนี่ยนักข่าวก็ถามก็พูดคุยกันซึ่งน้องที่เป็นมือตบเนี่ยก็เปิดใจนะบอกว่าก่อนหน้านี้
ตัวเธอกับน้องปห้าวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยนะทะเลาะกันประจำอยู่แล้ว ถึงขั้นโดนน้องปห้าด่าพ่อล่อแม่แบบนั้นเลยทีนี้ก็เลยโมโหค่ะบันดาลโทสะวางแผนรอให้ไปในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็คนที่ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยเป็นคนมารับน้องพอมาถึงนะถึงที่ซอยสิบห้าก็คุยกันแล้วก็ให้ ครับ
แต่ฝั่งน้องเนี่ยชักสีหน้าทีนี้ก็เลยทำให้เธอยิ่งโมโหพลั้งมือทำร้ายน้องและที่เห็นมากันเยอะๆมาเป็นสิบเนี่ยจริงๆคนที่ทำน้องเนี่ยมีแค่สามคนนะคะซึ่งตัวเธอน่ะเป็นหนึ่งในสามคนที่ทำร้ายน้อง ครับ
พอหลังจากที่ทำร้ายแล้วก็สำนึกผิด
มาขอโทษน้องมาขอโทษแม่แล้ว
เขาบอกว่าขอโทษกันเรียบร้อยแล้วแต่คลิปเพิ่งมาโผล่ทีหลัง

ทั้งสองครอบครัวเห็นว่าขอโทษกันแล้วนะ
คือตัวน้องมือตบเองก็พาพ่อแม่ไปขอโทษฝั่งของน้องป ห้าเลย
พ่อแม่ของน้องปห้าก็รับทราบแล้ว
แล้วเหมือนมีการให้อภัยกันแล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ
ก็เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แม่ของมือตบเนี่ยก็บอกว่า
พอเป็นแม่เนี่ยนะก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน
จริงตอนที่เกิดเรื่องมันไม่มีใครรู้เรื่องเลย
ตำรวจมาเชิญตัวไปที่สพแล้วก็เอาคลิปให้ดู
พอเห็นคลิปว่าลูกสาวไปตบเด็กปห้าเสียใจ
เพราะว่าตัวแม่เองสอนลูกตลอดเวลาเลยนะ
ว่าอย่ารังแก่น้องอยู่ใกล้กัน
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแม่เนี่ยแม่ฝั่งมือตบเนี่ยนะก็รีบไปหาแม่น้องป
ห้าแล้วก็ขอโทษขอโพยกันรวมถึงก็ฝากถึงครอบครัวที่มีลูกด้วยนะคะ
บอกว่าอยากให้ปลูกฝังสั่งสอนเพราะว่าผลเสียมันจะตามมาที่หลัง
ถ้าเกิดว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ต้องใจเย็นกันนะโดยเฉพาะการดูแลลูกหลานเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้มาเยอะมากเลยเหมือนกัน
อยากจะให้ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ